คือยุคนี้สมัยนี้เนี่ยการจะขายของกงของกิน

แต่มันต้องมีจุดเด่นและมีไอเดียลีลาการเรียกลูกค้าด้วย
อย่างพ่อค้าคนนี้เขาโชว์ลีลาควงวุ้นลอยฟ้า
ติดตามกันเลยกับช่วงตลอด กิ น ตลอด กิน
จริง นี่นี่เป็นไง นะเฮ้ย นี่ อ่า วุ้นลอยเลย สเต็ปสเต็ป

ว้าว เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว

เฮ้ย ไม่ว้าวตรงไหน

ว้าวจริงนี่คือควงวุ้นลอยฟ้านะ
เรียกว่าเป็นลีลาขายวุ้นแบบลอยฟ้า

มันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากค่ะคุณค่ะ
น้องนักเรียนที่ยืนซื้ออยู่เนี่ยร้องว้าวเลย

คุณลุงคนนี้เขาขายวุ้นอยู่แถวโรงเรียนสารศาสตร์พัฒนานะคะ
พ่อค้าเนี่ยเขาขายวุ้นกรอบหลากหลายรสชาติ
อย่างที่เห็นไปคุณดูนะเราไม่ค่อยเห็นวุ้นแบบนี้มานานมากแล้วนะ แต่เทคนิคการเรียกลูกค้าเนี่ยค่ะก็คือโยนวุ้นใส่ถุงแบบแทบจะไม่มองเลยอะคุณโยนไปโยนมาใครเห็นก็ต้องทึ่งต้องอึ้งกันไป ครับ

หรือจะไปซื้อพร้อมกับลีลาการควงวุ้นลอยฟ้าแบบนี้นะคะ

ยุค ผมสมัย ผมอะ ผมอยู่ต่างจังหวัดอะ แต่ก็เป็นย่านนะ ค่ะ
วุ้นแบบนี้ก็มีให้ทานแต่ในยุคผมมันจะเป็นถาดใหญ่กว่านี้

ขายบ่อยจนเชี่ยวชาญนะอันนี้ก็ นับถือเลยนะคะ จ้ะ